มินพีชยาค่ะเธอคนนี้ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบนะจากโรคโควิด สิบเก้า
เพราะว่าอย่างที่รู้กันดีก็คือเธอมีแฟนคลับที่ประเทศจีนด้วย
แล้วก็มีละครส่งไปออนแอร์ที่แดนมังกรด้วยนะคะ
แล้วก็ยังเคยร่วมงานแสดงภาพยนตร์กันมาแล้ว
ล่าสุดมินบอกเลยว่าโอ้โหก็รู้สึกเสียดายนะ
ที่งานเปิดตัวละครที่นู่นถูกเลื่อนออกไป
จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ
แพลนที่ว่าเธอจะไปเที่ยวอเมริกากับครอบครัวในเดือนหน้านี้
ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนเหมือนกันจ้า
จริงก็จะมีไปที่ประเทศจีนด้วยนะ
เหมือนกับว่ามีละครของเราที่ไปฉายที่นู่น
ไม่น่าจะได้ไปแล้ว ก็เงียบไปเลย

เสียดายเพราะจริงมินแบบคิดถึงแฟนจีนมาก
คนก็คงมีความหวังเหมือนกันแหละ
อยากให้จบลงเร็วที่สุดเพราะมันก็มีผลกระทบเนาะ
ที่สุดก็คือเราเอาความปลอดภัยเป็นหลักดีกว่า
ตอนแรกมีไปอเมริกากับครอบครัว
เพราะว่าป๊าป๊าอยากไปมากก็แบบแพลนกันมานานอะไรอย่างนี้

ทั้งตระกูลว่าแบบว่าเลื่อนเถอะจ้า
คือเอาความปลอดภัยของครอบครัวเป็นหลักดีกว่า
เพราะว่าอย่างครอบครัวเราเป็นแบบครอบครัวคนจีนเนี่ย

เห็นไหมเรื่องของความปลอดภัยของครอบครัวนี้